ระยะหลังมานี้คุณเจเจตรินเนี่ยมักจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการ
กำลังอ่อนแอกฎหมายไทยควรจะเคร่งครัดมากกว่านี้เขาว่าแบบนั้นนะคะ
แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายแต่ก็รู้สึกว่าวันนี้คนเลวไม่กลัวกฎหมายแล้ว
มีทั้งการวิ่งเต้นเงินทองอยู่เหนือกฎหมาย
เยาวชนก่อคดีอันตรายคนพกปืนกันเป็นเรื่องปกติ
มีทั้งยาเสพติดและคดีข่มขืนซ้ำแล้วซ้ำเล่า
หากยังไม่ลงโทษให้เด็ดขาดก็คงไม่มีใครกลัว
ยิ่งหากเป็นเจ้าหน้าที่รัฐทำผิดเองยิ่งต้องได้รับโทษหนัก ค่ะ
เขาก็โพสต์ค่อนข้างที่จะแบบว่ารุนแรงพอสมควรนะ

พร้อมกับฝากไปถึงผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบด้วยนะคะ
หากคิดจะปฏิรูปบ้านเมืองก็ควรปฏิรูปบทลงโทษให้หนัก
เชื่อว่าคดีอาจยกรรมในบ้านเราจะลดน้อยลง
ในเมื่อโลกไม่สวยก็ต้องอยู่กันด้วยกฎหมายที่เฉียบขาด

ก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันหลายพันไลค์เลย
รวมถึงส่วนใหญ่ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิง
เห็นด้วยกับนักร้องคนดังด้วยนะคะ
จริงแล้วคุณเจเจตรินเนี่ย
ไม่ได้แค่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์

ตัวเขาเองก็มีส่วนช่วยเหลือสังคม
ในเหตุการณ์ใหญ่อย่างเช่นน้ำท่วมภาคใต้ที่ผ่านมา
ครอบครัวของเขาลงไปในพื้นที่เป็นครอบครัวแรกเลยนะ
ใช่แล้วเรียกได้ว่าทำทั้งครอบครัวเลยนะคะ
สอนให้ลูกปลูกจิตสำนึกให้กับลูก
ก็อยากเห็นสังคมไทยของเราดีขึ้นเหมือนกัน
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมด้วยเนาะ